รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้า

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน

รักเลขานิเทศ และ คุณหนุ่มกรรชัยมดดำเจ้าเดิม นั่นไง นั่นไง
ก็ผมมันขาประจำคนพาคนไหว้พระมายาวนานยาวไกลยี่สิบกว่าปี
ขอโทษทีเก๋าครับเก๋า แล้วนี่เรามาที่ไหนครับ
เนี่ย วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทำไมต้องมาที่นี่ฮะ วัดใหญ่ชัยมงคล
แต่ในการหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยมีชัยชนะอันยิ่งใหญ่
แห่งสมเด็จพระของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ได้ทรงชนะต่อมหาพระราชา
แล้วกู้กรุงเรียกอิสรภาพคืนมาประกาศอิสรภาพ
แล้วก็กลับคืนคงสู่กรุงศรีวิยาแล้ว
แล้วได้ปราบดาพิเศษขึ้นครองราช
พระองค์ได้สร้างพระมหาเจดีชัยมงคล
เพื่อประกาศความเป็นผู้มีชัยชนะ

จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่เดิมชื่อวัดป่าแก้ว
เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น
และที่ได้ชื่อว่าวัดใหญ่ชัยมงคล
เชื่อกันว่าในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ในแผ่นดินของพระนเรศวรมหาราช
มีเหตุการณ์สำคัญได้มีการสร้างปฏิสังขรณ์องค์เจดีย์
เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศของพระองค์ จากการทำศึกยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชแห่งพม่า
จึงทำให้เชื่อว่าเป็นที่มาของชื่อวัดใหญ่ชัยมงคล
เป็นเจดีย์ประธานทรงระฆังตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยมนั่นเองครับ
เมื่อพระองค์มีชาชนะต่อพระม่าแล้วมวลเทครัวมาอยู่ที่ไทย
พระองค์ก็โปรดเกล้าให้มหาเทนกระชองเป็นพระราชนะสมเด็จชื่อว่าสมเด็จพระพันรัตน์
แล้วมาครองเป็นเจ้าวาดวัดนี้ อยู่วัดนี้อยู่วัดนี้
และทุกครั้งที่มาวัดใหญ่ชัยมงคลก่อนอื่นเลย
จะต้องมากราบสักการะบูชาองค์พระประธานในพระอุโบสถเสียก่อน
ซึ่งจะประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระเจดีย์ชัยมงคลนั่นเอง
เป็นพระอุโบสถเก่าแก่ เก่าแก่ดั้งเดิมแล้วเป็นแน่แท้

สมเด็จพระนเรสวนต้องเคยเสด็จเหยียบย่างฝ่าพระบาทเข้ามาในโบสถ์หลังนี้
คนที่มาในโบสถ์หลังนี้เขาจะเชื่อเรื่องอะไรกันบ้างฮะ
ใครมาไหว้วัดนี้มาไหว้พระที่นี่ทำบุญที่นี่
ก็จะมีความยิ่งใหญ่ใหญ่โตเป็นมงคลแก่ชีวิต
นั้นทุกปีทุกปีไปเนี่ยปีใหม่ วันเกิดหรือจะอะไรก็ตามที
ทุกคนต้องมาไหว้พระที่วัดนี้พาลูกจูงหลังมาไหว้
เพื่อยิ่งใหญ่ใหญ่โตมีชัยชนะ
องค์พระประธานสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง
ส่วนที่เป็นจีวรถูกลงรักปิดทองประดับแก้ว
ส่วนที่ไม่ใช่จีวรนั้นว่างเว้นเห็นเป็นเนื้อหินทรายที่สวยงาม
มาถึงวัดนี้เขาบอกว่าการจะอธิษฐานที่ดีที่สุด
คือการสวดบทพาหุงมหากาจริงไหมฮะ
มันมีอยู่ว่า หลวงพ่อจรัญวัดอภวันท่านเคยบอกว่า
พระคาถาที่พระนเรศวรเจริญ และมีชัยชนะต่อมหาพระราชา

จิตใจสงบสงบให้มานั่งสวดบทพาหุงมหาการที่
ที่นี่มีพื้นที่แล้วไม่มีคนมามากมาย

แล้วแล้วด้านหลังด้านหลังพระองค์นี้นะด้านหลังพระโบสถหลังเนี้ย
เป็นเจดีนะพุทธเจดีชัยมงคล
แสดงเจดีถึงชัยชนะแปลว่าแปลว่าเราไหว้พระไหว้เจดีไปพร้อมๆกัน
สักเคกาเมเอจารูเปเคริสิคารตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจคาเมสาธุข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมสักการะวันทา
องค์พระพุทธชัยมงคล องค์พระเจดีย์ชัยมงคล
เบื้องหน้าแห่งข้าพเจ้าขอการบูชานี้จงนำมาซึ่ง
ชัยยะคือชัยชนะในทุกสถาน จงชนะต่ออุปสรรคและภัยพาน
จงชนะต่อความยากจนการงานจงมั่นคงดั่งจำนง

ขอจงมีความสุขความเจริญ
ขอน้อมอรัฐนาบารมีของพระนเรศวรเป็นเจ้า
จงสำเร็จแก่ปวงข้าพเจ้าทุกสถาน
นับตั้งแต่บัตรนี้ไปตลอดกาลและนานเถิด
แต่ตอนนี้อยากให้คุณพระดำยกช้าง
คือครั้งแรกถ้าขอขอครั้งแรกนะขอให้ขึ้น

ขึ้นแล้วอะ
มาทั้งทีก็ต้องหมูให้ครบ
มูให้สุดแบบนี้ละครับ
หลังจากกราบสักการะบูชาพระประธานในพระอุโบสถแล้ว
ก็มาทำพิธีมูกันต่อ

สายญาติแปลว่าประทับนอน นอนท่าราชสีห์พร้อมจะลุกและตื่นตลอดเวลา
นอนอย่างมีสตินี่คือท่านอนอย่างมีสติ

เมื่อครั้งอสุรินทราหูและ
บรรดาเทพมารยักษ์พรมต่างจะไปเข้าพระพุทธองค์เนี่ย
ลาหูบอกว่าเราเป็นยักษ์ตัวใหญ่

เข้าไปเราก็ต้องไปแงะดูเออพระพุทธองค์อะไรอย่างนี้นะ

พอวันหนึ่งเนี่ยลาหูรู้สึกไม่ทนไม่ได้แล้ว
ที่ไม่ได้เข้าไปแบบล้อเลียนแล้วไม่ได้เข้าไปเฝ้าสักที
พุทธองค์รู้การนี้ด้วยด้วยทิพยาน
คุณต้องบอกอานนท์วันนี้ราหูผู้เป็นยักษ์ใหญ่จะมาเข้าเฝ้าเรา
ให้อานนท์ปูลาดที่อันกว้างใหญ่ไว้
เดี๋ยวเราจะเรมิตกายให้เฉพาะลาหูเห็นเราว่า

โอ้โหกลายว่าโอ้โหทำไมพุทธองค์ใหญ่อย่างนี้ถูกต้องไหม
นี่คือเป็นพระพุทธรูปปางที่เรียกว่า

ดังนั้นใครที่มีเคราะห์มีภัย
เกิดภัยว่าลาหูทับเนี่ย

มาไหว้พระนอนเพราะอะไรพระนอนเป็นพระที่ลาหูแพ้
มนุษย์มนาเพราะฉะนั้นพระนอนทุกที่จะต้องสร้างใหญ่
พระนอนที่ใหญ่และยาวสุดในประเทศไทยคือพระนอนที่ไหน
วัดขุนคประมูลอยู่อ่างทอง อยู่ไหน อ่าง
พระนอนที่ใหญ่ที่สุดนะอยู่ที่ไหนนู่น

แล้วเท้าไม่ได้เรียบแบบนี้เท้าไฟ่แบบเหมือนกับแบบหมดแรง

ถ้านอนหลับลืมตาอย่างนี้นอนศรีหัตญาติโปรดถ้านอนหลับตา
ดับขันบรินิพานต้องดูให้ออกเลยนะ

เราไม่รู้ว่าชั้นเดิมเนี่ยมีมาแต่เดิม
เมื่อแรกสร้างวัดใหญ่ชายมงคล

หรือมีในสมัยนั้นของพระนเรสวน
แต่แน่นอนต้องมีการบูรณปฏิสังขรมาหลายวาระ

เราต้องถูกพม่าเผาทำลายที่นี่แน่

พระวิหารเนี่ยที่เป็นประดิษฐานพระนอนเนี่ย
เหมือนจะเป็นพระวิหารมหาอุดนะเห็นไหม

สร้างในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ปัจจุบันวิหารแห่งนี้

แปลกนะครับพอผมมาอายุทยาเนี่ย

ผมมาวัดนี้ครับอืมแล้วมันรู้สึกว่า

พระบารมีมากที่สุดเนี่ยคือสมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้า เพราะเราเกิดมาเราเรียนรู้เราก็เข้าใจแล้วว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระกษัตริย์เจ้าที่ได้มีพระคุณอันประเสริฐ

พระองค์เนี่ยต้องไปเป็นองค์ประกัน
อยู่ที่พม่าพระองค์ต้องมีความทุกข์มากมาย

ในพระบารมีของพระนเรสวนเป็นเจ้า

ต้องการนึกถึงความสำเร็จ
ปรารถนาความสำเร็จต้องหาโอกาสมา

ที่เอาสตังค์บ้างเอาไปติดที่ฝาพระบาทนี้

มาก็มาไหว้สักการะอธิษฐานเดี๋ยวผมจะนำบูชาสักการะ
อธิษฐานโดยบูชาสักการะสวดอธิษฐานขอพรให้พวกเราและแฟนรายการดีไหม
ฮะดีฮะ โอเค การมูโอเคเริ่มเลยฮะอันนี้คือเป็นมูอย่างหนึ่งนะ เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลายมีภัยจากราหูตามโหนทันว่า
มีเคราะห์มีภัยในหลายประการหลายสถานด้วยราศีสิงศ์นั้นก่อการมีเคราะห์หลายสถานเมื่อเกือบปีครึ่ง
ราศีกุมก็หมดแรงอ่อนกำลังต่อจากสี่สิงหาเป็นต้นไป
กรกฎมังกรก็มีภัยในวัตตะสงสารจึงขออธิษฐานบารมีแห่งหลวงพ่อพระนอนคุ้มรักษา
ข้าแต่หลวงพ่อพระนอนแห่งวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้
ข้าแต่เทพยดาผู้มีบุญราศีที่สถิตพิทักษาจงประสิทธิคุณ
ให้จงแค้วคาดจากโพยภัยทั้งหลาย ขอจงสำเร็จสมปรารถนาในทุกประการ
จงมั่งมีศรีสุขในทุกอย่างจงสำเร็จแก้แหวนเงินทองจงไหลมาเทมา
จงพ้นโรคาและทุกข์ทั้งหลายนับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปเถิด
หลังจากกล่าวคำบูชาขอพรองค์พระพุทธสายญาติแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่วัดก็จะมีจีวรพื้นใหญ่ร่วมบริจาคสำหรับห่มองค์พระเพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วย
แด่พระสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอการบูชา พระพุทธเจ้า ด้วยผ้าผืนนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอการบูชา พระพุทธเจ้า ด้วยผ้าผืนนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประ

ตลอดกาลนานเทอ ญ ตลอด
กาลนานเทอญ ครับ

จะทำการใดจงสำเร็จสมปรารถนา
ขอผ้าที่ห่มนี้จงเป็นของมงคลห่ม

ให้แค้วคาดจากป่วยภัยโรคาทุกประการเถิน

พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ

เคารพสัทธาเพราะพระองค์นั้นมีพระคุณต่อคนไทย
จงจำเริญพรจำเริญชัย

จากนี้สืบไปตลอดกาล

ทำไมถึงต้องมามูที่วัดหน้าพระเมน

เข้าไปนะมียันมหาจักรพรรดิราช

มารอด รอดแล้วบางคนนี่เราดูเห็นหน้า

คนธรรมดาสร้างนี่ถูกตัดหัวเลย เทียบเท่าอวดบารมีแข่งกษัตริย์ เป็นอย่างนั้นป่ะครับพี่ป้อม ครับผมกษัตริย์สร้าง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

สามพิธีกรขามูของเรายังมูอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคล
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
หลังจากพากราบสักการะบูชาพระประธาน พระพุทธไสยญาติแล้ว
ทางด้านหลังของวัดจะมีพระตำหนักพระราชานุสาวรีย์
ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกเพื่อประกาศอิสรภาพ
วันนี้หมูขั้นเทพของเราได้มีโอกาสถวายสักการะบูชา
ภายในอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ
ณจุดตรงนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ในล้นเก้าราชการที่เก้าเนี่ยทรงโปรดให้สร้างในปี สองพันห้า
ณ ณ จุดตรงนี้นะฮะหลายๆคนที่เกิดในช่วงนั้นคงจะจำกันได้
ว่าเป็น อนุสาวรีย์นะที่สักการะบูชาของคนทำไมเราถึงต้องไหว้บูรพกษัตริย์ เพราะท่านเคยได้ยินคำพูดหนึ่งว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ หมายถึงว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์นี้เนี่ย อืม
พระองค์ต้องอยู่บนหลังคชสารพระองค์ต้อง ออกหน้าต่อสู้กับ หอกง้าวลูกธนู

ถ้าไม่นำแล้วใครจะกล้าบางทีมันน่ากลัวนะในการทำขตึกเนี่ย
กษัตริย์นำหน้านะไม่ใช่อยู่ข้างหลังแล้วสั่งให้คนไปนะไม่ใช่นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแปลว่าเราต้องเห็นว่าพระองค์มีวิริยะบารมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว
หลายอย่างเพราะฉะนั้นเราจึงต้องน้อมเคารพสัทธาเพราะพระองค์นั้นมีพระคุณต่อคนไทย
ผมอยากจะสื่อกับแฟนรายการว่า เราเป็นคนไทยอะ เรามีรากหน่อเนื้อแห่งชีวิตวิญญาณที่มีบรรพบุรุษของเราเนี่ย
เป็นถึงพระมหากษัตริย์เจ้าที่พระองค์มีพระมีพระบารมียิ่งใหญ่คือพระนเรศวร
มันมันไม่ใช่แค่การมาไหว้นะมันจะต้องมาเล่าให้ลูกหลานให้หลานฟังว่าลูกรู้ไว้นี่คือพระนเรศวรมหาราช
ที่ครั้งหนึ่งพระองค์เคยไปเป็นองค์ประกันอยู่พม่า แล้วพระองค์ได้เรียนรู้การศึกสงคราม
ถึงเวลาพระองค์ก็กรอบกู้อิสรภาพคืนให้แก่คนไทย
เพราะฉะนั้นนี่คือเราต้องนึกถึงพระองค์ท่าน เพราะในวันนั้นพระองค์ต้องเสี่ยงภัยมากมาย
นั่นนี่คือสิ่งที่เราควรมากราบไหว้แล้วเมื่อมากราบไหว้บูชาสักการะเนี่ย
เราจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนคุณพระดำคุณหนุ่มนะ ให้กราบแบบถวายบังคม ครับ
ถวายบังคมคืออย่างนี้นะพนมมือที่อกนะแล้วโน้แล้วแล้วแล้วก็โยงตัวโน้มออกไปปึ๊บนะนี่ ขึ้นมาเนี่ยให้มันโค้งเหมือนท้องช้าง
คนฟื้บขึ้นมาแล้วก็จบที่คิ้วนะ นะ แล้วก็มาที่อกแล้วก็กราบลงไปหนึ่ง ที่อกแล้วฟื้บ เนี่ย ฟื้บ สองอย่างนี้เข้าใจไหมครบสามครั้ง

ทำเถิดหน้า สอนไว้เป็นประเพอ๋อเหรอเหรอเหรอ

การถวายบังคมทำได้ทั้งหญิงและชาย
คือการนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้งนั่งบนส้นเท้า
ผู้ชายจะนั่งแยกเข่าผู้หญิงเขาจะชิด
จากนั้นยกมือประนมระหว่างอกไม่กางศอก
ยกมือประนมปลายนิ้วหัวแม่มือจรดหน้าผาก
เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยถวายบังคมให้ครบสามครั้งครับ

มุนิวรวจนังสาโทเมสุนันตุ ธรรมสนการโรอายัมพทัน
กาโรอายัมพทันตา นักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธาถวายสักการะบูชาด้วยผ่านพุ่มช้างไม้ไก่ชนพระมาลาหรือบางคนมักจะบนบานด้วยอาวุธชุดทหารก็มีให้เห็นเช่นเดียวกันครับ

ไก่และช้างนี้ ถวายเครื่องทรง นี้พระมาลานี้ พระมาลา เครื่องถวายที่ถวายด้วยความเคารพตามประเพณีที่มีมาแต่แต่การก่อนทั้งนี้ข้าพุทธเจ้า และคณะตลอดจนคณะศรัทธาสาธุชนสาธุชนที่ชมรายการหมู่ไนท์ขอน้อมเกล้าถวายพระพร ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอตั้งดวงจิตอธิษฐานด้วยบุญกิริยาวัตถุสิบที่ก่อการทั้งทานศีลภาวนาปฏิบัติตนเป็นมงคลในประเทศการสมัยรัตนโกสินทร์เป็นเวียงชัย
สืบต่อเนื่องจากกรุงศรีอยุธยา ขอพระองค์จงยิ่งสูงยิ่งสูงขึ้นไป และแผ่พระบารมีคุ้มครองของชาวไทยทุกหมู่ชน ขอพระบารมีจงประทานพรอย่างข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้มีกำลังกายกำลังจิตนั้นเข้มแข็ง มีกำลังและแรงที่จะก่อการงานทั้งหลาย และให้เกิดทรัพย์เกิดสุขนั้นมากมาย จงจำเริญพรจำเริญชัยด้วยพระบารมีของพระองค์ ขอจงจำเริญ
ถิดและจงสำเร็จแต่บัดนี้จากนี้สืบไปตลอดกาลและนานเทิน
อาจารย์ขอบคุณมากเพราะอาจารย์เป็นคนวางแผนที่จะไปวัดหน้าพระเมรุ
เป็นอีกหนึ่งวัดที่สำคัญ มีพระปฏิมาที่ครบสมบูรณ์มีศิลปะและประตูของพระโบสถ
มียันโสรสกับยันมหาจักรพรรดิผู้ใดได้รอดแค้วคลาดปลอดภัย
ออกมาประตูเวียงชัยเป็นยันจักรพรรดิรุ่งโรดยิ่งใหญ่
เมื่อก่อนตอนที่ตัวเองก่อนที่จะมีชื่อเสียงเนาะไปไหว้ทุกอาทิตย์เลย

วันหนึ่งเนี่ยตัวเองมีเงินมีทองกับไม่เคยกลับมาไหว้เลย

ไม่ใช่ไม่ใช่คุณมดดำ
สมัยนั้นวัดมันไม่ได้ค่อยมีคนมากเหมือนเดี๋ยวนี้

ปีใหม่มามันคนล้นวัดทุกวัด

มามูกันต่อที่วัดหน้าพระเมน
เป็นวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาครับ
อาจารย์ทำไมถึงต้องมามูที่วัดหน้าพระเมน
เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่พม่า
เมื่อเกิดสงครามเมื่อเกิดศึกพม่ากับไทยเนี่ย

เพราะว่าพม่าเนี่ย มาตั้งค่ายอยู่ในนี้
มาตั้งค่ายแล้วตั้งปืนยิงเข้าไปในกรุงศรียุธยา

ที่เหตุว่าพม่าไม่เผาทำลายวัดนี้
อย่าไปคิดว่าพม่ามาตั้งค่ายแล้วมันไม่เผา
แต่เป็นเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระประธาน

ที่มีนิรันตราย

คือคือบารมีของพระอยู่ยงคงกระพันธ์มหาอุดเมตตาพิยม
แต่พระประธานเนี่ยน่าจะมีบารมีเรื่องนิรันตราย
โอเคโดยส่วนตัวเมื่อก่อนนี้เวลาที่ตะเวนดูหมอ
หมอดูสิบคนไม่รู้อาจจะเป็นหมอดูเลอะเทอะด้วยนะ
สิบคนถ้าเขาบอกว่าช่วงนั้นคุณดวงตกอยู่คุณดวงทำมาค้าไม่ขึ้นหรื
ป่วยออดออดแอดแอดเขาจะบอกให้คุณมาถึงวัดนี้ให้ได้ เพราะอะไรอาจารย์หนูไม่เข้าใจอันนี้คืออยากจะถามอาจารย์เหมือนกัน เฮ้ยเอา งี้ไหม เอาก็เป็นวัดเดียวที่มันไม่ได้ถูกเผาทำลายท่ามกลางอยุธยา ที่ย่อฟ้ามาดินย่อ ฟ้ามาดินเหมือนเมืองสวรรค์ ที่ลุกเป็นไฟ เออ
ที่ดูแลวัดนี้ครับสวัสดี ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
ส่วนใหญ่คนเข้ามาที่วัดที่เขามาขอเรื่องอะไรกัน

โอ้โหคุณมดดำพี่ป้อมก็ต้องรู้แล้วล่ะ
ว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั่วแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์และประเทศไทยตรงนี้
มีพระพุทธรูปที่ทรงเครื่องจักรพรรดิราช

คือวัดหน้าพระเมนแห่งนี้

นี่นะฮะ เดี๋ยวให้อาจารย์รักอธิบายหน่อย

ท่านได้ จาริกมาแล้วได้ต้นแบบต้นแบบ

คุณรักนอกจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้ว

ท่านก็เห็นที่หน้าบันบอกท่านเลยนำมาสร้างเหรียญนารายทรงคุด
ประทับยืนพระราหูรุ่นแรกของท่าน โอเค

ดอกไม้ทูบเทียนทางวัดมีไว้
จัดหาเราไปบูชาตามกำลังที่ตนมี

จุดธูปปัก เทียนจุดติดไม่ติดวางไว้นะ
เสร็จแล้วต่อไปเนี่ยสวดพระคาถาบูชาก่อน
แล้วเดี๋ยวถือดอกไม้ไปอธิษฐานขอพรที่เป็นพรที่เป็นปากเปล่าด้านใน

เราเห็นไหมครับ นี่คือวัดกษัตริย์สร้างทำไมรู้รู้ไหม เสมาคู่ ทำไมฮะ อ๋อเสมาคู่ถ้าเป็นเสมาคู่นี่จะเป็นกษัตริย์สร้าง
อย่างนี้ต้องกษัตริย์เท่านั้น คนธรรมดาสร้างนี้ถูกตัดหัวเลย เทียบเท่าอวดบารมีแข่งกษัตริย์
เป็นอย่างนั้นป่ะครับพี่ป้อม เป็นอย่างนั้นจริงใช่ไหมฮะปราสาทสร้างนะฮะครับผม นี่
เสมาคู่ครบสมบูรณ์นี่ของ แต่แล้วทำไมถึงชื่อว่าหน้า หน้าพระเมรุ
คือเรียกยากชาวบ้านก็เลยเรียกง่ายๆว่าวัดหน้าพระเมรุ ไปลอดประตูเข้าไปนะมียันมหาจักรพรรดิราช
ดวงไม่ดีให้มารอดประตู วัดนี้ รอดแล้วมงคลนี่เราดูเห็นหน้าบันเห็นไหมพระนารายณ์
ประทับยืนพระราหูเนี่ยเป็นไงนี่ เขาเรียก ไอ้นี่คือแก้เคราะห์เลยวัดนี้คือรอดเพราะอันนี้เลยนี่ เออมงคล เลย ครับผม ตรงนี้ก็เป็นจุดมูได้เนาะ เสริมดวง เสริมดวง ครับผม อ๋อเสริมดวงตรงนี้เหรอฮะ เขาเชื่อกันว่าตรง

หามงคลให้เกิดความเป็นมงคลในทุกประการถูกต้องไหม

มักจะใช้กำลังโสรสเขาทำยันโสรสไว้ที่ประตูของพระอุโบสถเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำนะเข้าเนี่ยเข้าทรงโสรส
คือยันตกรถใหญ่เนี่ยหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ

อ๋อ เรียกยันโสรถใหญ่ตะกรุดยันโสรถใหญ่
ระหว่างที่เดินรอดเดี๋ยวต้องพูดเรื่องที่เป็นมงคล
จงเจริญขึ้นร่ำรวยมีชื่อเสียงเรตติ้งรายการดี
ฟนที่ชมรายการนั้นจงร่ำรวยและโชคดีทุกคนเทิน

ก็สมัยรัชกาลที่สามได้มาบูรณะ
ร็จแล้วก็ได้จารึกไว้ว่าจะมาบูรณะในสมัยรัชกาลที่สาม

อย่าปรงอย่าเจาะเป็นอุโทษโหดหิน
ให้ตายคืนตายวันเขาแช่งเอาไว้

มีสิคือไม่ได้แช่งเพราะต้องการทำร้ายคน
แต่แช่งเพื่อให้คนกลัวการทำลายของดี
เราจะผ่านยันมหาจักรพรรดินะ
จากนี้ขอจงบันดาลดลให้มีสมบัติและทรัพย์สิน

พระคันธราชนี่เขาบอก หนึ่งพันห้าร้อย ปีเลยเหรอฮะ ครับ

การที่พระถูกสร้างมานานมันจะฝังด้วยแรงอธิษฐาน
นายกรัฐมนตรีทุกคน รัฐมนตรีทุกกระทรวงอืม
จะต้องมาไหว้พระองค์นี้ก่อน ทุกยุคทุกสมัยครับ
ถ้าพระองค์นี้ให้เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน

แปลว่าเทพนั้นต้องเคยเป็นดวงวิญญาณแห่งกษัตริย์

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

จากวัดใหญ่ชัยมงคลมามูกันต่อที่วัดหน้าพระเมรุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากที่ขาหมูของเราตั้งจิตอธิษฐานข้ามผ่านธรณีประตูวัดด้วยความศรัทธาแล้ว
ภายในเราจะเห็นองค์พระประธานสวยงาม นั่นก็คือ พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชร บรมไตรโลกนาถ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องพระมหากษัตริราชใหญ่ที่สุดองค์หนึ่ง
หล่อด้วยทองสำริดภายนอกฉาบด้วยปูนลงรักปิดทองทั้งองค์
ถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองและคุ้มครองบ้านคุ้มครองเมือง
เป็นที่น่าอัศจรรย์ควรแก่การที่จะไปกราบนมัสการอย่างยิ่ง
เรามองเลยเห็นเป็นพระจักรพรรดิ หรือพระราชาธิราช

อันนี้ปางปราบพญาชมพูบุรี ศิลปะแบบอยุธยาเนี่ยสังเกตดูครับ
อันนี้คืออยุธยาชัดเจนเลย เป็นพุทธรูปที่มีความงดงาม
แล้วก็ทรงเครื่องจักรพรรดิราชมีความหมายว่า
องค์พระกษัตริย์พระราชามีพระราชศรัทธาจึงเอาเครื่องทรงแห่งมหาจักรพรรดิราชถวายเป็นพุทธบูชา

เนี่ยคือเป็นมงคลคือกษัตริย์เนี่ยท่านมีพระราชอำนาจมีบารมีแค่ไหน
ยังยอมต่อพระเจ้าในพระบารมีแล้วถวายเครื่องเป็นพุทธบูชา

อาจารย์อาจารย์น้ำมนต์ในโบสถ์ที่เขาบอกศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน

น้ำมนต์เขาทำไว้แล้วเป็นของสำเร็จรูป
เป็นของที่เสกแล้วประสิทธิใช้อาบดื่มกินได้หมดเลย

หลวงพ่อยังแค้วคลาดปลอดภัยอยู่มาได้นานปี
ผ่านภัยสงครามในครั้งที่ผ่านมานั้น
ขอบารมีจงคำความแคล้วคลาดมาสู่ตัวข้าพเจ้า
ปิดทองที่ฝ่ามือหลังฝ่ามือองค์พระปฏิมา
การงานสำเร็จสมดังประสงค์

สาธุสาธุให้ลูกมีแต่คนรักคนหลงเนาะ
ติดทองที่หน้าขอให้มีหน้ามีตา

ก็สมัยรัชกาลที่สามได้มาบูรณะ
ร็จแล้วก็ได้จารึกไว้ว่านำมาบูรณะในสมัยรัชกาลที่สาม
คือบอกว่ามาบูรณะในสมัยรัชกาลที่สามทั้งสองฝั่งเลย
แล้วมีคำสาบแช่งไว้ไหมครับว่าใครผู้ใดมาทำลายหรือขุดเจาะหรือทำอะไรเนี่ยให้มีอันเป็นไป

อย่ายินดีโดยหลงใคร อย่าปรงอย่าเจาะ
ขุดคัดกระเทาะอิดปูนให้สูญเสียของบูชาล้างศรัทธาเราอุทิศ
เป็นอุโทษโหดหินให้ตายคืนตายวัน
อย่าให้ทันถึงเดือนอย่าให้เคลื่อนถึงปี
ตกนรก ตก อเวจีแสนกลับกันเสวยสวัสดิ์ในสวรรค์ อเวจี แสน
ทันพระศรีอานสำเร็จมรรคเข้าสู่ห้องพระนิพพานขอสำเร็จ
มักผลเป็นอริยะบุคคลอันประเสริฐ นิพพานปฏิโยโหตุ เขาแช่งเอาไว้

หากมีใครปล่อยข่าวลือว่าวัดนี้มีสมบัติซอกซุกซ่อนอยู่
แล้วมีคนมาขุดหาอย่าเชื่อมันเพราะไม่มี
มีแต่บูรณะเอาไว้ไม่ได้มีสมบัติ
ใครคิดเมาสมบัติสาบแช่งให้ตกนรกโลกันนะแม้แต่บุญที่ทำนั้น

แต่แช่งแช่งเพื่อให้คนกลัวการทำลายของดี

นี่คือพระพุทธรูปที่เก่าแก่อายุนี่ประมาณรวมๆแล้วนะวันนี้กี่ปี
แล้วฮะ ห้าร้อยสิบสี่ปี
ปี เพราะ พ่อนี่ท่านสร้างในสมัย อ่า

ปี ห้าร้อยสิบสี่ปีแล้วเนาะ

วิชิตมารโมลีศรีสันเพชร

ข้าพเจ้านั้นมีความศรัทธา

ขอมงคลนี้จงประธานพรประสิทธิ

ข้าพเจ้าทั้งหลายจะทำการงานอันใด

ขอบารมีของหลวงพ่อจงประสิทธิ
ธิให้สำเร็จในกิจนั้น
อธิษฐานขอพรอันใดอันเป็นมงคล
พรนั้นจงสำเร็จเป็นกุศลสำเร็จถึงข้าพเจ้า
ด้วยทุกประการเถิน
ใครปรารถนาขอพรอะไรส่วนตัวอธิษฐานเลยนะครับ

อาจารย์ลองดูข้างบนครับเป็นมงคลจักรวาล

ใครได้เข้ามายืนในเนี้ยเท่ากับได้รับมงคลนั้นไปด้วย
นี่คือตั้งแต่สมัยอยุธยาถูก ต้องไหมฮะครับผมครับผม
แล้วอันนี้คือเสาไม้หรือเสาปูน
เสาไม้แต่มีปูนอยู่ข้างนอกครับฉาบปูนข้างนอก
คือเสาอันเดิมก็ยังอยู่ข้างในนี้

จากนี้ขอจงบันดาลดลให้มีสมบัติและทรัพย์สิน
การงานทั้งสิ้นจงสำเร็จสมปรารถนา
ในมหามงคลที่มาณวัดหน้าหน้าพระเมน
ในครั้งนี้จงบันดาลให้สำเร็จดังประสงค์ทุกประการ

พระหน้าข้างบนเนี่ยเห็นไหม
อุ้มบาทแปลเป็นพระที่แปลว่ามีกินมีใช้ตลอดการ

ตามสมควรแก่ศรัทธาแล้ว
ขอบารมีของหลวงพ่อพระพุทธอุ้มบาท
จงประสิทธิ์ประสาทให้มีกินมีใช้ไป

ที่วัดหน้าพระเมนแห่งนี้
ยังมีพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่ง
ที่ชาวบ้านมักมาขอพรและบนบาน
นามนั้นคือพระคันธารราช
หนุ่มมดดำรู้ไหมทำไมเราต้องพามาไหว้พระองค์นี้

พระองค์นี้เป็นพระที่ยุคธวารวดี
ซึ่งคุณพ่อประกอบกำเนิดพลอยเนี่ยก็รู้เรื่องพวกนี้ดี

คือหมายถึงว่าการที่พระถูกสร้างมานานมันจะฝังด้วยแรงอธิษฐาน

เมื่อประดิษฐานหน้าที่ใดคนก็มากราบไหว้
ไม่มีใครพูดไม่ดีหรอกขอให้มีความจำเริญความสุข
พลังนี้มันมันสะทบสะท้อนอยู่เป็นหลายพันปี

ครับเข้าไป เชิญครับ พระ คันธราชนี่เขาบอก หนึ่งพันห้าร้อย ปีเลยเหรอฮะ ครับ

พระกันตราชเนี่ยสมัยยุคเดียวกันเนี่ยนะครับ

สอง เพียงแต่วันเจ้าสามพยาน ครับ

สีเขียวไว้ตรงเดียว ครับ ใช่สีเขียวตรงนี้ตรงเดียว มาเชิญครับท่านครับ

พี่วินัย ครับ ผมพี่วินัยดูแลที่ นี่เหรอฮะพี่ วินัยดูแลอยู่ที่นี่สวัสดี ครับ

คือดอกบัวที่ต้องถวายต้องห้าดอก หรือสิบดอก

แต่ว่าหลัก เราจะต้อง

คือการนอนดอกบัว

เพราะว่าในส่วนนี้เดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดให้

ข้าแต่เทพยดาอารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์รักษา
หลวงพ่อพระพุทธคันธารราชอันศักดิ์สิทธิ์

เรามาฟังประวัติความเป็นมาอันศักดิ์สิทธิ์
ของพระพุทธรูปองค์นี้กันครับ
ทำไมท่านถึงมาประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งนี้ได้ครับ
เพราะว่าเดิมทีท่านปฏิฐานที่ที่ประเทศศรีลังกา
ร็จแล้วประเทศศรีลังกาเนี่ยศาสนาว่าง

เจ้ากรุงแคนดี้นี่เป็นพระราชสารมาที่ศรีอยุธยา
เพื่อขอพระสงฆ์ไปเผยแผ่ศาสนาที่เรียกสยามวงศ์
ดังนั้นมีเจ้าคุณบาลีวัฒธรรมารามพร้อมพระอีกแปดองค์

ก่อนจะเชิญนางกลับเจ้าคุณได้ได้ถวายพ่อมาด้วย

รือครับ ครับผม มาใส่เรือมา

บางยุคบางสมัยในศรีลังกาและอินเดียเนี่ย
มีพระกษัตริย์ที่ทรงศรัทธาในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
พุทธศาสนาจึงบางเวลาที่กษัตริย์ในศรัทธาในพราหมณ์ฮินดูนั้น
จึงล้างว่าง แล้วมาตั้งอยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยไหนฮะ ก็เดิมทีท่านมาประดิษฐานที่มหาธาตุปีสองร้อยสาม ปี อ๋ออยู่วัดมหาธาตุก่อน
ร้อยสิบพม่ามาตีอยุธยาวัดมหาธาตุถูกทำลาย พอปล่อยรกร้างกันที่สามเชิญมาที่นี่ ครับผมว่าที่นี่เหลือวัดเดียวที่ถูกพม่าทำลาย ครับ อ๋อก็เลยเอาอ๋อรัชกาลที่สามเป็นอัญเชิญไว้ที่นี่อ๋อแสดงว่า
ไม่เป็นพระที่ไม่ได้ประดิษฐานอยู่วัดนี้ แ ต่ไม่ได้โดนทำลาย ก็เลย ไม่ ใช่ครับ ครับผมไม่

เพราะโบราณการก่อนเมื่อสร้างกรุงไม่ว่าจะกรุงสุกรุงสุโขทัย หรือไม่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยหรือกรุงรัตนโกสินทร์เองเนี่ย
วัดสำคัญกลางเมืองจะต้องมีวัดนั้นคือวัดมหาธาตุ ครับ
วัดมหาธาตุของสุโขทัยคือกลางเมือง คู่กับเจดีย์ทอง ครับ
วัดมหาธาตุของ อายุทยาคู่เจดีย์ทอง
รัตนโกสินทร์ก็มีวัดมหาธาตุยุราชรังสฤษฎิ์เห็นไหม ครับ
คู่กับเจดีย์ภูเขาทองคือมันเป็นหลักเลยเพราะนั้นเขาเรียกวัดกลางเมืองที่สำคัญ อ๋อ
ที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นพระองค์นี้เดิมอยู่วัดมหาธาตุกลางเมืองอยุธยา
ต้องไหมนั้นพระองค์นี้สำคัญมาก ครับผมครับ ครับ
จะมาสองคนกับช่างแต่งหน้ามาที่นี่แล้วก็ชอบมาตอนกลางคืน มาตอนเย็น มาตอนเย็น
นี่ในรอบแบบสิบปีที่แบบอยู่ดีๆมาแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อคืนก่อนมาฝัน

ปฏิหารย์ของเขาเนี่ยมีมากมาย

ตัวมีปฏิหารอะไรที่เกิดขึ้นที่ประชาชนเขาเล่า

หลวงพ่อได้เรียกผมมาทาสีที่วัด

ผมได้เข้ามาทำงานวัดเต็มตัว

ผมจะทาหัวหมุดที่บันไดทางขึ้นและรอบวิหาร แล้วทีนี้ผมจึงขออนุญาตท่านเจ้าคุณ นะครับ ขอทา แต่ท่านครับ แต่ท่านเจ้าคุณบอกว่าอย่าไปทาหมด ทาแค่โดมแหลมก็พอให้ ครับ เจ้าว่า
ผมทุกวันนี้ผมก็ทาของผมอยู่ เสร็จแล้วเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมได้รู้จักผัวเมียคู่หนึ่ง นะครับ คือพี่แนนอ่า ครับ
พี่แนนเนี่ยเป็นคนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดเดียวกับผม
เขามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเขาเกิดนิมิต เขามีที่อยู่ อยากจะสร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรม แต่ว่าไม่มีพระสงฆ์นะครับ
แล้วอยากจะได้พระพุทธรูปเนี่ยสักองค์หนึ่งไปประดิษฐานที่นั่น
ตอนคืนเขานอนฝันว่าหลวงพ่อคันธราชไปหาเขา เขาอยากจะมาอยู่ที่นี่
แต่ว่า ถ้ามาแล้วเนี่ย วันรุ่งขึ้นให้เอาดอกบัวมา ขนมจีนน้ำยานะครับ

แล้วจะมีช่างแกะสลักมารออยู่หน้าวิหาร

ท่านบอกเอาไว้เลยแล้วยังไง ท่านบอกไว้เลย เวลาเท่านั้

พอหลังจากเขา ไหว้หลวงพ่อเสร็จพอ

พอออกไปเขาก็เลยถาม

แล้วจะแกะสลักเอาหินอะไร

เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เล่าจากพี่คนเดียว

เรื่องนี้เพิ่งจะได้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้
หมาย ถึงว่ามัน ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นร้อยปีพันปีอืมอืม

แต่ประเด็นสำคัญคือสิ่งที่พี่เขาเล่าเนี่ย

แล้วก็ เกิดขึ้นกับเฉพาะคนเป็นวิจารณญาณครับ อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือดอกบัวมันก็มันไม่ได้ยากไม่ได้แพง
นมจีนเนี่ยมันก็เป็นอาหารพื้นบ้าน
ถ้าหากมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วมาถวาย
มันก็ส่งเสริมกิจการงานของชาวบ้าน

เดี๋ยวผมถามนิดนึงสรุปแล้วคือช่างแกะสลักเนี่ย
เขามาเพื่อเตรียมแกะสลักรูปเหมือน

ให้กับผัวเมีย คู่นั้น ให้กับผัวเมียคู่นั้น
แล้วผลสุดท้ายเขาก็แกะสลักสำเร็จ

เหมือนครับ แล้วเขาก็ทางหลวงพ่อคันธราช
ให้ระบุเวลาเที่ยงเก้านาที
ให้เคลื่อนย้ายจากอยุธยาบ้านช่างแกะสลัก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

เป็นหน้าที่อีกอย่างหนึ่งคือสัปเหร่อครับ

ครับผม พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสวิเศษอิเสพนามิอิ
เอาละครับวันนี้เราก็เดินทางไปสองวัดด้วยกันนะครับ

ชื่นใจมาก เต็มที่เลยวันนี้บอกเลย มูไหม ไม่

จากนี้จะเสริมยศเสริมตำแหน่ง

ไม่เชื่ออย่ารบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น

ไนท์ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ